ไปดูภารกิจของตำรวจที่สำคัญกันบ้างนะคะเรื่องของการล่อซื้อยาบ้า
จุดแรกที่อ่อนนุษย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะพ่อค้ายาบ้า
ก็ปรากฏว่าเข้าแย่งปืนกับตำรวจขณะล่อซื้อแต่ว่าที่สุดแล้วนั้น
ส่งผลให้ปืนลั่นค่ะพ่อค้ายาบ้าได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
อีกจุดนะคะเป็นบริเวณคลองตัน
ก็เกิดเหตุคนร้ายนั้นยิงกับตำรวจ
ก็มีการตรวจค้นกลุ่มเยาวชนต้องสงสัย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตำรวจได้รับบาดเจ็บ

บริเวณใต้สะพานลอยข้างสถานบริการแห่งหนึ่ง

ยิงดับตำรวจธนุวงศ์สุธรรม
ผู้บังคับหมู่งานปราบรามตำรวจนครบาลคลองตัน
ได้รับบาดเจ็บก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
จะนำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพชรเวศ
เบื้องต้นตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
ด้านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจธนุวงศ์ก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
และได้พบเห็นกลุ่มวัยรุ่นจอดรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีพฤติกรรมต้องสงสัยจึงเข้าไปแสดงตัวแล้วก็ตรวจค้น
แต่ว่าผู้ก่อเหตุได้วิ่งหลบหนีขึ้นรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่ขี่ผ่านมา
จากนั้นได้ใช้อาวุธปืนยิงสวนออกมาจำนวนสี่นัด
ปรากฏว่ากระสุนปืนนั้นไปถูกดาบตำรวจธนุวงศ์ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

เป็นกรณีที่พ่อค้ายาบ้าแย่งปืนกับตำรวจขณะล่อซื้อยาบ้า
แต่ว่าปืนเกิดลั่นพลาดไปโดนคนร้าย
ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะคะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณปากซอยอ่อนนุช สี่สิบหก
แขวงและเขตสวนหลวงฝั่งขาเข้า
โดยผู้รักษาการรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้ลงพื้นที่พร้อมคณะที่บริเวณจุดเกิดเหตุนั้น
ปรากฏว่าพบรถกระบะจอดอยู่ในสภาพกระจกขวาด้านคนขับ
มีรอยถูกกระสุนยิงหนึ่งนัด

พบรถยนต์ถูกรถกระบะคันดังกล่าวเฉียวชน
ส่งผลให้นายธนรัฐผลประเสริฐคนขับได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้นะคะยังมีรถยนต์ทะเบียนคอระคังต่อเต่าสามห้าสามสามกรุงเทพมหานคร
เฉียวชนได้รับความเสียหายอีกเล็กน้อยด้วย

เกิดจากการที่ชุดสืบสวนตำรวจนครบานห้า
ได้มีการทำการล่อซื้อยาบ้าจำนวน สี่พัน เมตรจากผู้ค้า สาม คน
แต่ว่าสองคนไว้ตัวหลบหนีทันไปได้
ส่วนนายวิชายุทธ์สุขเสริมได้ต่อสู้

จนเป็นเหตุให้กระสุนปืนไปถูกคนร้าย

ก่อนที่เจ้าหน้าที่นั้นจะนำตัวส่งโรงพยาบาลสิรินทร
ซึ่งอาการล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะ